มาดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคนะคะ
โดยเฉพาะประชาชนที่จะอุดหนุนสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าตอนนี้คนที่เขาเป็นสลากเร่เขาโอดครวน
บอกว่าราคาซื้อลอตเตอรี่ทางปรายศนีย์หรือสลากกล่องเนี่ย
พุ่งสูงสุดในรอบสามปีนะคะราคามาอยู่ที่เก้าสิบสามบาทแล้วอะ
คือรับมาก็เก้าสิบสามบาทแล้ว เก้าสิบสามบาทแล้ว
ทีนี้พ่อค้าแม่ค้าเร่บางคนเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวสงสัยงวดนี้ต้องหยุดขาย
เพราะขายแล้วมันไม่ได้กำไรและยังเสี่ยงจะถูกจับด้วยนะคะ
บรรยากาศการรับโคต้าลอตเตอรี่ที่ส่งทางการปรายศนีย์หรือสลากกล่อง
ทั้งที่อำเภอด่านซ้ายและอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเนี่ยก็ถือว่ามีคนไปกันคึกคักนะคะ
มีผู้มีสิทธิ์ที่ลงโคต้ารับลอตเตอรี่มายืนรอตั้งแต่เช้า
รวมทั้งยังมีผู้ค้ารายย่อยมายืนรอซื้อสลาก
แต่งวดนี้ผู้มีโคต้าและยี่ปั๊วได้ปั่นราคาขายค่ะใบละเก้าสิบเอ็ดบาท
ไหวเพราะเป็นราคาที่สูงที่สุดในรอบสามปี
ผู้ค้าเร่ต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดค้าส่งลอตเตอรี่ที่บ้านนาหลักอำเภอวังสะพุงไปขายกันแทนค่ะ
ราคาขายเนี่ยพบว่ายี่ปั๊วขายราคา เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสาม บาท
สำหรับชุดสองใบเนี่ยขาย เก้าสิบห้า บาท
ถ้าเป็นชุดสามใบราคาเก้าสิบหกบาท
ชุดสี่ใบเก้าสิบเจ็ดบาท
ชุดห้าใบคือประมาณเก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ถึงเก้าสิบแปดบาท
และชุดสิบใบจะขายกันร้อยห้าบาทนะคะ
ก็เป็นราคาเดียวกับที่สนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีแล้วก็สี่แยกคอกวัวกรุงเทพค่ะ
โตนามสมมุติอายุห้าสิบห้าปีเป็นพ่อค้าลอตเตอรี่มานานกว่าสิบปี
ซึ่งเขาไม่มีโคต้าเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่า
มารอซื้อสลากที่หน้าปรายศนีย์อำเภอวังสะพุง
พบว่างวดนี้เนี่ยราคามันสูงมากถ้าซื้อไปขายร้อยบาทยังไงก็ไม่คุ้มค่ะ
เพราะยังมีต้นทุนค่ะที่พักค่าอาหารและอื่น
ถ้าจะขายต้องขายราคาใบละหนึ่งร้อยสิบบาทถึงจะอยู่ได้

วันนี้เนี่ยสงสัยคงต้องไปขอพักกันซื้อสลากไปขายไปก่อนละค่ะ